ได้ร่วมใจกันจัดกิจกรรมชาวโคราชร้อยดวงใจ

เนื่องในวันครบรอบ สิบห้า วันการเสด็จสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่ เก้า

สันเสริญพระบารมีกับวงออเครสตรา

ว่าจะมีประชาชนมาร่วมกิจกรรมครั้งนี้ไม่ต่ำกว่าหนึ่งแสนคน
ติดตามบรรยากาศล่าสุดได้จากคุณสมศักดิ์ศรีชุ่ม ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานมาจากจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับก็มีฝนตกลงมาอย่างหนักนะครับ
แต่ว่าสิ่งนี้เองก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อประชาชนชาวจังหวัดนครราชสีมา
เพราะทุกคนยังคงปักหลักอยู่บริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี
หรือว่าลานคุณย่าโมกันอย่างเนืองแน่นนะครับ

แสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ซึ่งในวันนี้นะครับไฮไลท์สำคัญอยู่ที่การร่วมการร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
ร่วมกับวงออเคสตราของอาจารย์สมเถาสุจริตกุลครับ
ซึ่งคาดว่าจะมีประชาชนชาวจังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดใกล้เคียงนั้น
มาร่วมงานไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน คนครับ
ประชาชนในจังหวัดนครราชสีมาจำนวนมากสวมใส่ชุดสีดำไว้ทุกข์
รวมตัวกันบริเวณหน้าลานอนุสาวรีย์เท้าสุระนารีหรือลานคุณย่าโม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดนครราชสีมาเพื่อร่วมกิจกรรมแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
และเป็นวันปรณระสมวานหรือเสด็จสวรรคตครบรอบ สิบห้า วัน
นายธนพลจันทรนิมิรองผู้ว่าราชการจังหวัดกล่าวว่าวันนี้ถือว่าเป็นอีกวันประวัติศาสตร์ของจังหวัด
เพราะจะมีประชาชนมาร่วมร้องเพลงสรรเสริมพระบารมี
ร่วมกับวงดนตรีสยามฟีฮาโมนิกออเคสตรา

พร้อมจุดเทียนถวายความอาลัย
บันทึกวิดิทัศน์เฉลิมพระเกียรติไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนคน
โดยสามผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดังของไทย
คือนายบัณฑิตทองดีนายปรัชญาปิ่นแก้ว
และนายธนิตจุดนุกูล

ทุกคนให้ความร่วมมือยังที่จอดรถ

ใต้ฟ้าคลังพลาซ่า
ทุกคนบอกเปิดที่จอดรถให้ฟรี

รถสองแถว รถตู้

จุดการจัดงานของเราค่อนข้างจะกว้าง
ด้านนายบัณฑิตทองดีผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดัง
กล่าวว่ารู้สึกภาคภูมิใจ

ที่สำคัญจะน้อมนำคำสอนในหลวงรัชกาลที่เก้า
โดยเฉพาะการเสียสละไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันครับ
เพราะคุณยายสายทองวัย แปดสิบแปด ปี เพราะครั้งหนึ่งคุณยายก็เคยรับเสด็จพระองค์ท่านที่จังหวัดนครสวรรค์ อ๋อมาแสดงความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านนะคะ
เพราะว่าท่านทำอะไรให้ประเทศชาติหลายๆอย่างไม่มีโอกาสค่ะ
ก็เลยพาแม่มาเพราะว่าแม่เขาเคยรับเสด็จตั้งแต่สมัยที่ หนูยังไม่เกิดนะคะ
ที่กนครสวรรค์ แม่เคยเล่าให้ฟังทีนี้หนูก็เลยอยากมา
และส่วนตัวก็คือรักพระองค์ท่านมากนะคะแต่ว่าไม่รู้จะตอบแทนพระองค์ท่านยังไง
ก็เลยโอกาสสุดท้ายหนูก็เลยอยากมาถวาย
สำหรับวันนี้นะครับนอกจากประชาชนจะร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีแล้ว
ยังมีการร้องเพลงของขวัญจากก้อนดินและพ่อผู้พลิกแผ่นดิน
ร่วมด้วยศิลปินชื่อดังที่มีชื่อเสียงของจังหวัดนครราชสีมานะครับ
ทั้งติ๊กชิโร่และสุเทพวงศ์คำแหงครับ
และในเวลาประมาณ สิบแปด นาฬิกานะครับก็จะให้ประชาชนนั้นร่วมกันเจริญจิตภาวนา
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เป็นเวลา เก้า นาทีนะครับและหลังจากนั้นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
ก็จะเข้าสู่พิธีการจริงนะครับคือการร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
สมศักดิ์ศรีชุ่มรายงานจากจังหวัดนครราชสีมาครับ